บางครั้งบางคราเนี่ยคนที่คิดว่าไว้ใจได้กลับไว้ใจไม่ได้
ลูกจ้างครับโอ้โหจ้างเอาไว้ประมาณสักเดือนครึ่งจากลูกจ้างกลายร่างเป็นโจร
ไปขโมยเงินของเจ้าของร้านครับ
พาไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเจ๊น้อยหมูกระทะ
สาขาสองเลขที่ สิบเจ็ดทับหนึ่งหก หมู่ห้า ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
จับภาพเอาไว้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามีชายคนหนึ่งเดินมองอยู่บริเวณหน้าห้องภายในร้าน
พอสบโอกาส เปิดประตูเข้าไปในห้องนอนหายไปสักพักออกมาทำท่าทางลุกลี้ลุกลนจากนั้นหายไปเลย
หลังเกิดเหตุครับนายเอกพงศ์นนทโคตรและนางมนทิตาบุญดาบทนะครับเจ้าของร้านทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาตรวจสอบ
พบว่าเงินหายไปจากที่เก็บเอาไว้ในถังเงินภายในห้องนอนก็หายไปเยอะนะ เป็นแสนครับ ประมาณหนึ่งแสนบาทครับ อืมโอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็มาเปิดกล้องวงจรปิดดูพบว่าผู้ต้องสงสัยก็คือนายจักรพงศ์เปตามนังอายุยี่สิบเอ็ดปีคนที่มาสมัครงานที่ร้านแล้วก็ทำงานที่ร้านได้ประมาณ
เดือนครึ่งประมาณนั้นเอง ก็ไม่นานไม่นาน ก็ไม่นานนะ
โอ้โหเรียกได้ว่า คือเนี่ยอยู่กับเขาได้แบบไม่นานมากเท่าไหร่
แล้วเนี่ยสุดท้ายก็หาจังหวะมาขโมยเงินของเจ้าของร้านไป ค่ะ
ช่วยเป็นกระบอกเสียงกระจายข่าวนี้ไปบอกนายจักรพงศ์หน่อย
ก็คือคนที่เอาเงินไปว่า ให้ช่วยเอาเงินมาคืน
ถ้ามาคืนนะเอาล่ะจะไม่เอาเรื่อง
เพราะว่าตอนนี้เจ้าของร้านเขาเดือดร้อนหนักมาก
เงินต้องใช้จ่ายภายในร้านหมุนเวียนต่าง

ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มนายจักรพงศ์มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากกลัวว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก

เบื้องต้นก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วล่ะที่สภ.เสม็ดนะครับ
โอ้โหโจรเดี๋ยวนี้ชุกชุมจริงยิ่งกว่ายุงอีกนะคะ